คือเราพูดถึงอาวุธปืนเราก็เชิญอาจารย์เสมอนะคะ
อาจารย์เป็นบรรณาธิการนิตยสารการแสนแท็กติกส์นะคะอาจารย์วิทยาสุขสมโสด
ส่วนอีกหนึ่งท่านก็เหมือนกันเลยค่ะเวลาเกิดคดีเราไม่รู้วิธีคิดของคนก่อเหตุเนี่ย

อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านอาชญาวิทยาที่วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ

มันสลดมากคือจริงมันมันมีสิ่งที่ต้องวิเคราะห์เยอะนะคะ
แต่ว่าภาพหนึ่งที่เราจะไม่ใช้แน่คือภาพที่เก็บภาพน้องไททันเอาไว้ได้

แต่จริงแล้วภาพนั้นก็สำคัญต่อการวิเคราะห์

คือก็สำคัญต่อการวิเคราะห์ตรงที่ว่าเอ๊ะ เขา

คืออาจารย์จังหวะนั้นอาจารย์คิดว่าเด็กสองขวบคือหนึ่ง
ในคนที่เขาต้องการลงมือด้วยไหม?
ตอนที่ผมเห็นภาพครั้งแรกผมก็ไม่เชื่อว่าว่าจะใช่นะครับ
ซึ่งตอนตอนนี้ข่าวก็จะมาสองทางนะครับ
ว่ามีทั้งการยิงโดยตรงไปที่น้องเขา
หรือว่ามันเป็นมุมสะท้อนมาจากพื้นนะครับ
ซึ่ง ผลการตรวจสภาพร่างกายก็จะบอกได้นะครับ

ว่ายิงจากมุมกดยิงจากมุมสูงเนี่ยมันก็จะคือ
เขาตั้งใจยิงที่น้องเลยนะครับ
หรือถ้ายิงพลาดแล้วมันสะท้อนขึ้น

ก็เกิดขึ้นได้สองอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็

อาจารย์มุมที่อาจารย์จอมเดชบอกคือ
ถ้าภาพขึ้นได้นะคะเราเราสามารถขึ้นภาพได้เลย

อาจารย์วิทยาค่ะคือภาพภาพที่

คือมันจะเป็นมุมที่ รอปภท่านหนึ่งโดน ทีนี้อันนี้เราไม่ได้เรียน
ให้นะคะคุณผู้ชมคือทีนี้อาจารย์อาจารย์คิดว่าแค่วิถีกระสุนคือจะบอกได้เลยใช่ไหมว่าเด็กสองขวบคือเป้าหมายของเขาหรือเปล่า เอ่ออย่างอย่างที่ท่านอาจารย์ จอมเดชพูดนะครับ

จะพิสูจน์ได้ว่าเขาตั้งใจยิงหรือไม่ตั้งใจยิง

อาจารย์ค่ะขออนุญาตขออภัยสะท้อนของกระสุน
คือหมายความว่าถ้าสมมุติเราเห็นวิถีกระสุน
ที่น้องโดนที่ไตตันโดนเนี่ย

ขึ้นไปที่ไทตันอย่างนี้หรอคะ ใช่ครับดูจากดู

ถ้าถามในมุมของ ผู้ศึกษานะครับ

แล้วมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ
กระสุนมันอาจจะพลาดจากรปภแล้วมาโดนน้องก็ได้ นะครับ ครับ
ดูจากมุมถ้าเป็นมุมกดมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน นะครับค่อนข้างชัดเจน ค่ะครับ
อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าบาดแผลที่ปรากฏที่น้องไททันขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มันเป็นมุมที่หมายถึงว่า ทอนขึ้นสูง
นั่นแสดงว่ามันกระทบพื้นและ ricochet ขึ้นมา นี่ค่ะ
ที่อาจารย์ที่อาจารย์วิทยาบอกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเห็นรปภคนที่หนึ่งใช่ไหมคะ

แล้วนั่นคือทางเดียวกันกับที่ไททันอยู่น้องสองขวบนะคะที่อยู่
แต่ทีนี้มุมคือมุมจากตัวกล้องเองเนี่ยนะคะ
ต่อให้ตอนเป็นมุมที่เห็นไททันชัดเจนก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็ยังต้องพิสูจน์วิถีกระสุนของจริงอยู่
ว่าขออนุญาตครอบครัวน้องนะคะที่พูดถึง
คือเข้ารักษณะไหนบริเวณไหน
และต่อให้เข้าในจุดเดียวที่เราคิดกันว่าเออ
เข้าตรงนี้ของน้องเนี่ยมันเข้าแนวไหน ครับ